ตอนนี้เขากำลังจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เลย

เดี๋ยวสวนนกนุษย์เนี่ยเขามีช้างเยอะจริง
แต่เขาไม่ได้จัดงานแบบนี้

ช้างมีเยอะจริงอายุทยาก็มี

สุรินนะสุรินสิเมืองช้าง
งานนี้มหัศจรรย์งานช้างสุรินปลอดเหล้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
เขาเพิ่งเปิดงานไปเมื่อวันที่แปด เมื่อวานนี้เองนะคุณผู้ชม

เป็นช้างพลายคู่แฝดคู่แรกของโลก
ชื่อว่าพลายทองคำแล้วก็พลายทองแท่ง

เอางวงมามาประสานกันเป็นรูปหัวใจสรังโย
ตอนนี้เขาไม่ได้ชนกันนะแต่แบบมาประสานกันแบบ

กำลังกำลังพยายามอยู่อีกตัวหนึ่ง

อาจจะเมื่อย

งานจะมีตั้งแต่วันที่แปดก็คือเมื่อวานนี้
จนไปถึง สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ
ท่านประธานบอกว่างานนี้นะคะ
จะมีการจับรางวัลด้วยโดย
ใส่รางวัลในลูกบอลธารากชาติ
ให้ประชาชนได้ร่วมลุ้นรางวัลมากมาย
นั่นก็คือรถเก๋งรถกระบะก็มี
อารมณ์คล้ายงานกาชาติไปสอยดาว
ใช่ค่ะไม่แค่นั้นไปสุรินถิ่นช้างใหญ่
ก็ต้องมีการแสดงต่างรวมถึงการแสดงช้างด้วยนะคะ
ช้างหลายเชือกก็มาร่วมเปิดงานกันค่ะ
มีการจำหน่ายสินค้ามีการเลี้ยงโต๊ะจีน
มีการประกวดโต๊ะอาหารช้าง
ซึ่งใหญ่แล้วก็ยาวที่สุดในโลกด้วยนะคะ
บอกกิจกรรมคุณผู้ชมล่วงหน้าเผื่อเตรียมพร้อมไปเที่ยวกัน
เย็นวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเนี่ยแหละค่ะจะมีการเลี้ยงโต๊ะจีน
ความยาวเนี่ยนะของโต๊ะจีนกว่าสี่ร้อยเมตร
ให้ช้างสองร้อยห้าสิบเชือกมากินเต็มที่
ให้อเด็ดอร่อยกันไปเลยถือว่าปาร์ตี้ให้เขาปีละครั้ง

ไม่มีใครรู้นะนึกว่าเป็นช้างแฝดคู่ที่สาม

ใช่ถ้าเป็นคุณเนี่ยแฝดสามเลย

เออเอาเตรียมพร้อมไปเที่ยวกันนะ แปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน
แต่ว่าถ้าอยากจะไปชมการแสดงช้าง
พฤศจิกายนเขาจะมีการแสดงช้างแบบเรียกว่าจัดเต็ม
เพราะมีฉากมากถึงสิบฉากหรือว่าสิบองค์นะคะ
การแสดงแบบสมจริงที่เราเคยเล่าให้คุณผู้ชมฟังนั่นแหละ
ติดตามตลอดข่าวเช้านี้น่าจะพอจำได้
แบบเล่นจริงนะแสดงจริง จริงโอ้โหงานใหญ่จริง ช้าง